บ้านป่าแหว่งเชิงดอยสุเทพอะ

อย่าไปทำแบบนี้นะครับ

ดินมันอุ้มน้ำแล้วมันจะซุด

โครงการบ้านพักตุลาการศาล

บ้านป่าแวงอะชื่อนี้นะครับ ที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เกิดรอยแตกร้าวแล้วก็ซุดลงมาบางส่วนเป็นแนวยาวทีเดียว
หลังจากในพื้นที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ยโอ้โหดูล้าวแบบเนี้ย
เนี่ยครับคือดินมันอุ้มน้ำแล้วก็สะสมจนซุดตัวละดอม
ครับ ฮะเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะครับ
นำภาพนี้มาเผยแพร่เมื่อวานผมเห็นพี่เขาลงอะเพราะผมเคยไปทำข่าว
อืมเห็นพี่เขาลงผมรีบแชร์เลยนะครับชี้เห็นบอกว่านี่คือผลของการ
เอาพื้นที่ป่าไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมซึ่งเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ
ก็เป็นไปตามข้อตกลงของเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพที่บอกว่า
เพราะมันเป็นที่ลาดเชิงเขานะฮะ และเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ
เครือข่ายเนี่ยเรียกร้องให้ลื้อถอนบ้านพักทั้งหมดออกจากพื้นที่
คุณผู้ชมครับ สำหรับโครงการนี้บ้านพักตุลาการศาลอุทธรภาคห้าเนี่ย
บ้านป่าแหว่งเนี่ยนะ ค่ะ นะครับ มีข้อพิพาทติดต่อกันมานานหลายปี
จนได้ข้อยุติบอกว่าต้องสร้างบ้านพักต่อเพื่ออะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวผิดสัญญากับเอกชน โดยเข้าไปพักนะฮะ ห้ามเข้าไปพักนะ
แต่ก่อนหน้านี้ก็เห็นกันอยู่เนืองว่ามีคนเข้าไปอยู่นะครับ
แล้วก็ส่งเดี๋ยวจะส่งมอบพื้นที่คืนให้กับกรมธนารักษ์
เร่งฟื้นฟูป่าเชิงดอยสุเทพจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไร่
ให้กลับมาสมบูรณ์ครับ ผมบอกแล้วว่าผมเคยไปทำข่าวนี้ อืม
ผมก็ไปแล้วก็ไปเจอพี่เครือข่ายนี้ไปทำเขาบอกแล้ว
ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงนะครับ
แล้วป่าตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอเอาหมู่บ้านออกแล้ว
คุณปลูกปั๊บมันจะโตพึบขึ้นมา ขึ้นยากครับ
ป่ามันจะขึ้นยากแล้วครับตรงนี้เขาถึงเรียกว่าบ้านป่าแหว่งครับ
ค่ะอ๋อเข้าใจแล้ว